พาคุณผู้ชมค่ะไปเป่าคาถา

ใกล้แล้วนะคะสิบหกกุมภาพันธ์

แต่ละที่เนี่ยเขามีเลข

มันต้องปังสักที่แล้วนะพาไปจังหวัด
กันก่อนเลยค่ะจังหวัดกำแพงเพชร

มีบายสีสู่ขวัญคนไปกันเพียบเลยนะคะ

สุวรรณสัทธารามปางเปิดโลก

กว้าง สี่สิบสอง นิ้วสูง สี่จุดห้า นิ้ว
ที่สำนักสงฆ์ท่ากระเบื้อง

อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
โอ้โหประชาชนไปร่วมกันเยอะค่ะ

ท่านบอกว่าท่านได้ทุดงมาถึงที่เนี่ย

พอนั่งสมาธิเสร็จปุ๊บนิมิตค่ะ
นิมิตเห็นวัดวาอารามยิ่งใหญ่และสวยงาม

นุ่งขาวห่มขาวห้าคนมาบอกว่า
อยากให้สร้างพระปางเปิดโลก

บำรุงศาสนาโดยให้ใช้ชื่อว่า

และค้าขายรุ่งเรือง
หลังเสร็จพิธีบวงสวงเสร็จแล้วปั๊บ
ประชาชนที่มาร่วมงานทำไงคุณ

คุณสุภาษาราคุณช่วยดูหน่อย

ตามแรงศรัทธาเลยค่ะตาดีได้ตาร้ายเสีย
แล้วบอกด้วยนะคะว่างวดที่จะถึงเนี่ย
เสียน้อยหรือเสียมากหรือได้น้อยหรือได้มาก
เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย

จะบอกแค่นี้แหละว่าได้อ่านจากข่าววัดนี้เนี่ยนะคะ
วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีนครปฐมค่ะ

นามศรีปฐุมานี่นะคะคนที่เข้าไปร่วมพิธีก็
จะต้องเตรียมเครื่องเส้นไหว้มีกล้วยน้ำว้ามีฟักทองเอาใส่ถาดนะ
คนร่วมพิธีแน่นเลยค่ะผ่านไปสองชั่วโมง
เสร็จพิธีอาจารย์แป๊ะประพรมน้ำมนต์จากนั้นผู้เข้าร่วมพิธีค่ะ
หลังจากร่วมพิธีแล้วก็จะต้องอะ ไปซิไปตามหาว่าจะได้อะไรจากวัดนี้เนี่ยนะคะ
ไปถวายไปเข้าคิวเสี่ยงเซียมซีไปล้วงไข่ในหายทองคำ
ไปรูปลูกแก้วไข่พญานาคหาโชคหาลาบกันไปนะคะ
แต่วัดนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนนะคะได้ร่วมทำบุญกันนะคะ
ใครที่ใกล้วัดนี้ก็ไปได้ค่ะนครปฐมค่ะ
มาว่าเสียงลือเสียงเล่าอ้างเขาบอกว่าที่นี่เนี่ย
ให้เลขแม่นนักแลมีคนถูกด้วยงวดที่ผ่านมา
เลขท้ายสองตัวศูนย์หกค่ะรับไปหน่อหมื่นสอง
เขาก็เลยต้องมีมาแก้บนกันแบบนี้นะคะ

ทีนี้หลังจากที่ประชาชนคนไทยแห่ไปที่นี่แล้วเนี่ยนะคะ
เข้าไปส่องเลขกันในอ่างน้ำมนต์ฤษีเนร
เห็นบอกว่ามีเลขสีแดงลอยวาบขึ้นมาแบบนี้ค่ะ

เนี่ยเห็นชัดเจนซะขนาดนี้คงไม่ต้องบอกนะคะ

บอกว่าเดี๋ยวงวดต่อไปเอาไปเสี่ยงโชคกันซะหน่อยนะ
ส่วนที่ศาลแม่แก้วเรือนทองตะเคียนห้องแอร์
นี่จุดนี้ก็เป็นห้องแอร์นะเวลาไปไหว้ก็จะเย็นหน่อยนะคะ
จุดนี้คืออำเภอวิเศษชายชาญอ่างทองค่ะ
นายพงสุเมฆเอี่ยมสุเมธชาวชนบุรี
ว่าจ้างคณะกลองยาวมาเลยนะคะชื่อคณะ
บอกชื่อเขาหน่อยนะคณะขวัญใจสาวร้องไห้
มาแสดงแก้บนหลังจากเขาได้โชคได้ลาภไปนะคะ

ส่วนนายสมพรกลัดแก้วชาวกาลสิน
เดินทางมาปิดทองขอโชคกับแม่ตะเคียน
แม่แก้วเรือนทองหลังจากฝัน

สถิตอยู่ในต้นตะเคียนสีดำ
เป็นเงางามเลยนะหมายถึงต้นตะเคียนเนี่ยนะคะ
แล้วต้นตะเคียนอยู่ในห้องกระจกติดแอร์

มีตะเคียนที่ไหนมาอยู่ในห้องแอร์

ที่วิเศษชายชาญไงไปไปกัน
แล้วก็เลยมาตามหาความฝัน

คุณผู้ชม ลงใต้ไปที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี
กระบี่ พาไปที่กระบี่นั่นเขาหาอะไรกันอะ
ด้อมมองนกขุนทองร้องฮูกไม่ใช่ค่ะงูจงอางค่ะ
โอ้โหมาเป็นลำตัวยาวสักประมาณสี่เมตรอะ

เจ้าของบ้านเนี่ยก็คือคุณวุฒิชัยฟองแก้ว
ซึ่งอยู่บ้านเลขที่เอาซะหน่อยนะ
บ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ดทับแปด หมู่ห้า
อ่าวลึกกระบีบอกว่าเปิดบ้านขึ้นมาเนี่ย
จู่ได้ยินเสียงคล้ายกับแมวมันขู่ก็เลยมองหา
พอมองหาเท่านั้นแหละค่ะตกใจเลยค่ะ
เพราะว่ามันกลายเป็นงูตัวนี้
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยอบตแหลมศักดิ์ให้มาช่วยหน่อย
คุณคะเจ้าหน้าที่ส่งระดับวิทยากรเลยนะ
ผู้เชี่ยวชาญมาจับงูประสบการณ์โชคโชนแบบนี้
หลอกล่อโชว์ทักษะแบบนี้สักพักหนึ่งค่ะ
คว้าหัวงู คว้าหัวงูจงอาง ยาวกว่าสี่เมตรด้วยมือเปล่า

เดี๋ยวนะมือเปล่าเหรอ อุ้ย มือเปล่าด้วยนั่นน่ะ ตายแล้วตายแล้ว
แต่แล้วลุ้นจนลืมเลขไปแล้วนะเนี่ย เนี่ยสุดท้ายแล้วจับได้ค่ะ
แล้วก็เอามันไปใส่ถุงปุ๋ยไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแบบนี้
แต่ว่าก็นะอยากให้ปลอดภัยนะคะเวลาเข้าไปปฏิบัติหน้าที่อะไรก็ตามเนี่ยนะคะ
เอาบองหลาที่นี่มีหนึ่งตัวใช่ไหมที่นี่มีสามตัวค่ะ
เจ้าของบ้านเนี่ยนะคะชื่อว่าคุณสุจารีย่องดำอายุห้าสิบ ห้าสิบปี
บอกบ้านเลขที่หน่อยจุดนี้คือบ้านเลขที่สองร้อยสี่สิบเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่ามีงูจงอางอยู่ในบ้านดิฉันค่ะ
แล้วมันมากันเป็นครอบครัวมาทำปาร์ตี้สังสรรค์กันอยู่เนี่ยนะคะ
ตัวอยู่ใต้ถุนบ้านแจ้งกู้ภัย

ตัวเดียวก็ว่ายากแล้วเนี่ยนะคะฉกก็ถึงกระตายเลยทีเดียว
ใช้เวลาสองชั่วโมงการวางแผนค่ะ

เพราะใช้อุปกรณ์คล้องหัวงูตัวแรก
ตัวอีกตัวหนึ่งมันก็เลื้อยออกมา

สรุปสุดท้ายวางแผนเป็นอย่างดี
จับได้ทั้งสามตัวแล้วก็เอามาวัดความยาว
ความยาวมันไล่เลี่ยกันนะคะสี่เมตรกว่า

กู้ภัยใส่กระสอบแล้วก็เอาไปปล่อย
คืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณ

หมายถึงเรื่องตัวเลขที่เรานำเสนอไปนะ
มันขึ้นอยู่ที่ดวงและโชคลาภด้วย